นี่คือยาอีนะคุณผู้ชม

นี่ให้ดูกันแบบนี้เลย โอ้โหแล้วถ้าเด็กเห็นนี่สิ ฮะ
ถ้าเด็กเห็นเผลอหยิบเข้าปากไปนะ ยาอีนะคุณผู้ชมเป็นรูปแบบใหม่
บรรจุไว้ในถุงพลาสติกใสสิบเก้าห่อครับนับรวมแล้วประมาณหนึ่งหมื่นแปดพันเมตร
ซ่อนไว้ในกระเป๋าเดินทางสีดำสองใบเจ้าหน้าที่ฐานพราน
แล้วก็กองกำลังสุรสักมนตรีเนี่ยไปตรวจยึดมาได้เมื่อกลางดึกวันเสาร์ที่ผ่านมานี่ครับ
โอ้หลายห่อเลย แล้วก็ไปตรวจยึดยานอนหลับชนิดรุนแรงได้ด้วยนะคุณผู้ชม
บรรจุเป็นแผงสีเขียวอันนี้ฮะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งเป็นแผงสีแดง
อันนี้ยึดมาได้ เจ็ดหมื่นสามพัน เมตร รวมมูลค่าของกลางทั้งหมดเนี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านนะ
ล็อตใหญ่นะเนี่ยส่วนผู้กระทำผิดครับ
ไว้ตัวทันหนีไปได้ โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอผู้ต้องสงสัย
บึงเรือหางยาวมาจากฝั่งสปปลาวแล้วก็เอาของกลางมาพักไว้ริมโขงในพื้นที่บ้านคำผักแพรว
อำเภอธาตุพนมที่นครพนม แล้วผู้ต้องสงสัยก็ขับเรือหลบหนีไปครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบข้อมูลว่ายาอีหรือว่าบางคนเรียกว่ายาเลิฟ
ยาเลิฟรูปหมีสีเหลืองนี้น่าจะมาจากพื้นที่ทางยุโรปและเข้ามาทางลาว
จะเอามาขายในไทยนะคุณผู้ชมโอ้ดีนะสกัดไว้ได้
จะขายคู่กับยานอนหลับชนิดรุนแรงครับเป็นยาอีที่ ออกฤทธิ์ปลุกเซ็กส์ด้วยฮะ
โอ้นิยมใช้ในกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็จำหน่ายตามสถานบันเทิง
แพงด้วยนะเม็ดละแปดร้อยถึงหนึ่งพันบาทครับ
อันนี้ผู้หญิงต้องระวังให้ดีเลยนะ ไปเที่ยวผับอย่างเงี้ย
ไปเที่ยวสถานบันเทิง เจอผู้ชายแอบเอามาให้กินเนี่ย เออ
โอ้โหเป็นยานอนหลับรุนแรงนะครับ หรือไม่อาจจะหลอกว่าเป็นอย่างอื่นเนี่ย
เพราะรูปรูปลักษณ์มันเป็นแบบนั้นไง เออใช่เนาะอย่างที่บอกไป
เม็ดละแปดร้อยถึงหนึ่งพันบาทถือว่าแพงเลย
ขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบหาแหล่งที่มาแล้วก็ตัวยาที่ชัดเจน
เดี๋ยววันนี้ครับคุณผู้ชมฮะสิบแปด กรกฎาคมจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ต้องแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ นี่เอามาให้ดูเนี่ยเอามาเตือนนะ
ไม่ใช่เอามาโชว์ว่ามันแบบรูปลักษณ์แบบนี้น่ากินอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่นะ นะฮะอันตรายมากนะครับ